เช้าแบบนี้คึกคักคึกคักกันหน่อยนะครับ
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็พวกเรามาร่วมร้องเพลงกัน

น้ำมันขาดแคนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
น้ำมันอะไรตอนไหนดับไฟ

คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ เทคสอง
น้ำมันขาดแคนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เริ่มไฟ
ใกล้เข้ามาอีกนิดเออชิดเข้ามาอีกหน่อย
น้ำมันมีน้อย หน่อยก็ทนเอา

เรื่องของการประหยัดน้ำมัน

แล้วก็ไปเจอกับที่หนึ่งที่จังหวัดสุรินท
โอ้โหมีรถพลังงานไฟฟ้าดีมากเลย
เขาบอกว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าคันแรกในจังหวัดซูริน
แบบนี้ก็ไม่ต้องง้อน้ำมันแล้วล่ะครับ
ที่มาจากแสงอาทิตย์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ว้าว ใช่แล้วล่ะครับ เป็น พลังงานแสงอาทิตย์ครับ นี่มีแผงโซล่าเซลล์อยู่บนหลังคารถนะครับเจ้ารถคันเขียวคันนี้แหมมันช่างดีต่อสิ่งแวดล้อม อ๋อ
จริงนี่แหละครับเป็นผลงานการประดิษฐ์ของนายยิ่ง ยง ชู ไอ เขาเรียก
ศรีก็เป็นอาจารย์สอนนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านกะลัน
ในจังหวัดสุรินครับโดยรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
เป็นต้นแบบที่สร้างขึ้นเป็นรถยนต์กระบะสี่ล้อสีเขียว
หลังคาติดแผงโซล่าเซลล์นี่ใช้พลังงานไฟฟ้า
แต่ว่าเป็นไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่หกลูก
แล้วก็เป็นการสะสมพลังงานมาจากแสงอาทิตย์ครับ
มีตัวแผงโซล่าเซลล์อย่างที่ผมบอกอยู่บนหลังคารถ
ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขนาดใหญ่ เจ็ดสิบสอง โวลต์
มีเพรารถด้านหลังนะครับ
สามารถบรรทุกสิ่งของเนี่ยได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว
สามารถบรรทุกพวกสิ่งของทางการเกษตรหรือว่าสิ่งของอย่างอื่นได้ด้วย
เขาบอกว่าเป็นรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์คันแรกของจังหวัดสุรินท
เป็นพลังไฟฟ้านะแต่ว่ามาจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับ
วิธีใช้เอามาดูกันหน่อยไม่ยุ่งยากครับ
แค่ไปเปิดสวิตช์มันขึ้นมา

ปริมาณไฟที่เก็บสะสมมาจากแสงอาทิตย์ที่อยู่ตรงหน้าปัด
มันมีมากน้อยแค่ไหนมันจะมีแถบพลังของมันอยู่เห็นไหม

ชาร์จพลังให้มันเต็มก่อน ด้านซ้ายนะเห็น

แถบน้ำมัน อ่าแล้วที่เห็นศูนย์ศูนย์อยู่นั่นคือเลขไมค์มัน
ขึ้นลงเนี่ยก็คือหมุนไปข้างหน้า
มันก็จะวิ่งไปข้างหน้าแต่ถ้าจะถอยหลัง ก็ มันก็จะ
กดลงมาข้างหลังก็จะถอยหลังได้
เขาบอกว่ารถคันนี้นะครับมีอัตราเร่งเนี่ยสามารถวิ่งได้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต้องเร็วมาก
ชิวธรรมดาค่อยไปวิ่งในหมู่บ้านเอาขับได้ไกลประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรเลยทีเดียว
ก็ถือว่าไกลอยู่พอสมควรไม่ได้ไกลจนเกินไปคือวิ่งข้ามจังหวัดไม่ไหวหรอก
แต่ถ้าวิ่งในหมู่บ้านอันนี้สบายมาก
นายยิ่งยงชูศรีบอกว่าไอเดียในการสร้างรถพลังงานแสงอาทิตย์คันนี้
เนื่องมาจากตนเองทำอาชีพเกษตรกร
เรื่องของน้ำมันที่ใช้ในการทำอาชีพเกษตรกร

ช่วงนี้ยิ่งมีการปรับราคาน้ำมันขึ้นด้วย
กงเจ๊เกียวออกมาโวยวายแล้วตอนนี้
ก็เห็นแบบนี้ถือว่าเป็นไอเดียดีนะครับ
ในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการลดต้นทุนในการทำเกษตร
เพราะว่าพลังงานแสงแดดได้มาฟรี

ใครที่สนใจก็ไปสอบถามหรือว่าไปศึกษาเรียนรู้กับอาจารยิ่งยงชูศรีได้ตลอด
เขาบอกว่าสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ

แบบนี้เนี่ยเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ชุมชนที่เป็นชุมชนที่จะมีการท่องเที่ยวเนี่ยมีแบบนี้ก็ดีนะ
ดีนะนักท่องเที่ยวชมตามหมู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
มีหมายเลขโทรศัพท์ให้ได้นะครับโทรไปสอบถามอาจารยิ่งยงได้นะจ๊ะ
นี่แหละครับที่เชียงใหม่เขามีรถแดง
ส่วนที่สุรินทร์เขามีรถเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
พาคุณชนะขึ้นรถเขียว รถเขียวรถเขียว

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่าพวกเราร้องเพลงเพราะมาก
จริงหรือเปล่าคุณผู้ชม

ชอบข่าวไหนในรายการของเราวันนี้จ้า